ก่อนใดนะคะอย่างที่เรารายงานไปเมื่อวานนี้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นลงขึ้นศาลกัน
หลายคนให้ความสนใจเหมือนกันนะคะสำหรับเรื่องราวของคุณจักรจันทร์อคัมซิริ
เมื่อวานนี้เรารายงานข่าวว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นส่งสำนวน
พร้อมกับตัวคุณอาบีแล้วก็นกอุศนีเนี่ยต่อพนักงานอายการ
เราได้ติดตามการเปิดใจครั้งแรกของอาบีด้วยนะ
เมื่อวานนี้อาบีเปิดใจเป็นครั้งแรก
ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้คุณจักรจันทร์ก็อัดคลิปเปิดใจความรู้สึกของเธอ
หลังเห็นการสัมภาษณ์ของอาบีเช่นเดียวกัน
เราเนี่ยนะทำเป็นช็อตต่อช็อตเลย
คำตอบของอาบีแล้วก็ความรู้สึกของคุณจักรจันทร์เป็นยังไง
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตลอด สิบห้า ปีที่ดูแลน้องเขามาก็รู้สึกว่ามันนานเนาะมันผ่าน เรื่องราวอะไรมาเยอะแยะอะทุกอย่างมันเดินมาถึงวันนี้แล้วเป็นอย่างนี้เนี่ย ก็ก็ยอมรับว่าก็คือคือคือเสียใจมากไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้เลย ตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีเนี่ยไม่เคยคิดทำร้ายจันเลยนะคะ จันก็อยากจะบอกว่า โอเคใช่มันอาจจะไม่ได้เป็นการ
ทำร้ายร่างกายแต่สำหรับจันเนี่ย จันเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
จะรู้สึกว่ามันเป็นการทำร้ายความรู้สึกของเรา
ทำร้ายจิตใจเราโดยเฉพาะการที่พูดใส่ร้ายในเรื่องที่มันไม่จริง
ครอบครัวเราเองก็รักเขาเหมือนลูก
เราเองก็เห็นเขาเป็นคนในครอบครัวตลอดเวลาเนี่ยยืนยันว่า
ทำงานให้น้องมาเนี่ยด้วยความตั้งใจ
ตั้งใจเต็มที่ด้วยความหวังดีจริงใจมาตลอดจริง
ถ้าคนเรารักกันเหมือนคนในครอบครัวมีอะไรก็ควรจะเป็นห่วงพูดจากันดี
ไม่ใช่สร้างเรื่องสร้างราวแบบนี้เกิดขึ้น
คนที่รักกันแบบคนในครอบครัวเขาไม่ทำกันแบบนี้ค่ะ
มันไม่ใช่ข้ออ้างที่คุณจะมาอ้างในการทำผิดแบบนี้ได้นะคะ ทาง ฝั่ง อาร์บีเองบอกที่ ทำมาทุกอย่าง สิบห้า ปีด้วยความจริงใจทั้ง นั้น ไม่มี อะไรแอบ ใช่คุณผู้ชม แต่ว่าฝั่งจักรจันทร์นั้นคนรักกันไม่ทำกันแบบนี้ ไปดูอีกคนหนึ่งนะคะ มาดู อดีตเพื่อนซีอย่างนกอุศนีบ้างค่ะ เมื่อวานนี้เธอ อืม เคลียร์กันไป อืม ค่ะไม่เคยหักค่าตัวเลยเออ ค่ะอา รักเหมือน ครอบครัวเลยนะ อาอา ก็ชัดเจนใน ความรู้สึกเหมือนกันนะ เออค่ะ อืมค่ะ
ไม่ได้ตอบคำถามอะไรนักข่าว อย่างที่เราได้ดูภาพไปนะ ก็นักข่าวก็พยายามถามแหละแต่ว่าเธอก็ไม่ได้ตอบอะไรก็ สวัสดีทักทายแล้วก็ รีบขึ้นไปนะ คะเออนะ เออค่ะ ไม่ตอบไงอืม ค่ะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้เธอไม่ได้ตอบคำถามนักข่าวจริงนั่นแหละ
ว่าได้มีการพูดคุยกับจักรจันทร์หรือเปล่า
แต่ตัวจักรจันทร์เองเนี่ยมีคำตอบกับเรื่องนี้นะ
ว่าตั้งแต่เจอดราม่ามหากราบลวงโลกมา
คู่กรณีติดต่อไปขอโทษเธอติดต่อไปบ้างหรือเปล่าจักรจันทร์

จนถึงตอนนี้มิถุนายนนะคะ
จันไม่เคยได้รับการติดต่อขอโทษเลย
จากคู่กรณีทั้งสองคน

ทั้งสิ้น ค่ะก็ถือว่าเป็นการตอบคำถามนักข่าวที่ถามคุณนกแต่คุณนกไม่ตอบแต่จักรจันทร์ตอบให้นะ
ถ้าแบบเราเป็นคนนอกเราฟังก็รู้สึกสะเทือนใจเหมือนกันนะ
จากเพื่อนตอนนี้เปลี่ยนคำสัพพนามแล้วใช้คำว่าคู่กรณีเจ็บใจอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะกรกฎาคมแล้วก็สิงหาคมตามนัดที่ทั้งคู่นะคะต้องไปให้การกับศาลอีกนะคะ